เรามาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ

เพราะว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
แล้วคู่กรณีฝ่ายหนึ่ง
มีพ่อแม่ลูกเล็กนั่งมาด้วยกัน
ปรากฏว่าพยายามที่จะบอกอีกฝ่ายบอกว่า
ไม่ต้องเรียกประกันหรอกไม่ต้องเรียกตำรวจหรอก
เคลียร์ค่าใช้จ่ายกันตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย

และท้ายที่สุดกำลังจะเจรจา
พ่อแม่ลูกนั้นวิ่งหนีหายไปเลย

ปรากฏว่าในรถมีกัญชาอัดแท่งถึงสามร้อยกิโลกรัม

ของกลางแน่นขนาดนี้นะ
สรุปไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ
วันนี้ก็มีอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของเจอกัญชาเนี่ยนะฮะ
โดยกัญชาอัดแท่ง สามร้อย ห่อ ห่อละ หนึ่ง กิโลกรัม
รวมเป็นสามร้อยกิโลกรัมถือว่าเยอะนะครับ

ซึ่งชนกับรถกระบะอีซูซุ
โดยคนขับรถเชฟโรเล็ตหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบหก ถนน
หมายเลขเก้าวงแหวนฝั่งตะวันตก
ตำบลบางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
สอบถามคนขับรถกระบะอีซูซุที่ถูกชนเนี่ยนะ
คนขับรถอิซูซูก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ขับรถขนนมมาจากนครราชศรีมา

แต่ปรากฏว่าถูกรถเชฟโรเล็ตชนท้าย
ที่คนขับเชฟโลเล็ตพยายามที่จะขับรถหนี
คือขับตามไปแหละฮะแล้วก็แซงปาดหน้าไป

พยายามทำให้เชฟโลเล็ตหยุดให้ได้
ซึ่งก็ถูกพุ่งชนซ้ำอีกครั้งนะ
คราวนี้รถพังหลบหนีไม่ได้แล้วสำหรับเชฟโลเล็ตนะครับ

ลงมารับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด

คุณก็ยังหลบหนีแล้วก็ยังชนซ้ำอีกนะครับ
ปรากฏว่าคนขับเชฟโลเล็ตเนี่ย
ก็พยายามที่จะเจรจาต่อรอง

ยกมือไหว้เลยนะครับใช่ ขอโทษขอโพยใหญ่เลย

เขาเห็นคนขับรถเชฟโลเล็ตเป็นผู้ชาย

ซึ่งผู้หญิงอุ้มเด็กวัยประมาณ๑ขวบมาด้วย

ตัวคนขับรถกระบะก็ต่อว่าต่อขานไปเลย

ฝ่ายผู้หญิงพยายามยกมือไหว้ขอโทษ

พร้อมกับขอร้องบอกอย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับ

ก็ชดใช้ค่าเสียหายกันตรงนี้เลยดีไหม
แต่ปรากฏว่าคนขับรถกระบะเขาไม่ยอมให้คุณ
ก็ไปโดดคว้าเอากุญแจรถคู่กรณีไว้เลยกัน

ระหว่างนั้นก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจหนึ่งเก้า
เพราะไม่แน่ใจว่าจุดเกิดเหตุเป็นท้องที่ไหนกันแน่
ก็เลยโทรส่วนกลางเลย๑เก้าหนึ่งเลยนะครับ
หลังโทรศัพท์เสร็จเดินมาที่รถเชฟโลเล็ต
ปรากฏว่าอ้าวคนในรถเชฟโลเลสทั้งสามคน

แล้วก็ไม่รู้นะว่าหายไปมีใครมารับหรือเปล่า
ใช่ฮะทั้งตัวพ่อตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวเด็กเล็กนะครับ
ปรากฏว่าพอตำรวจทางหลวงได้มาถึงที่เกิดเหตุ
ก็เอากุญแจรถที่ทางด้านของคนขับรถกระบะเขายึดไว้นะ
เอามาเปิดดูซิแคปหลังและกระบะหลังของเชฟโลเล็ตมีอะไรบ้างปรากฏว่า
โอ้โหมีกัญชาอัดแท่งเต็มคันรถเลยนะฮะ
รวม๓๐๐แท่ง๓๐๐กิโลกรัมนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะแจ้งวิทยุในการสกัดจับผู้ที่หลบหนีไป
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายลักลอบขนกัญชามาจากทางภาคอีสาน

เพื่ออำพรางหวังไม่ให้ตำรวจตรวจค้นรถ

แล้วก็คู่กรณีไม่ยอมยึดกุญแจรถไว้ได้
โอ้โหเท่ากับคู่กรณีช่วยจับ คนขนยาเสพติด
แล้วนี่ทะเบียนรถของคันที่ก่อเหตุก็เป็นทะเบียนปลอมด้วย

ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาซะแล้วนะครับ